เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหยุคนี้สมัยนี้เนี่ย

แป๊บเดียวฮะคนร้ายบุกเข้ามาแล้วมาขโมยโทรศัพท์มือถือไป
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะผู้ชายคนนี้ฮะ
ก่อนหน้านี้เดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วก็เปิดเสื้อเกาพุง นี่เห็นไหม อ่านี่ไง เกาพุง
สบายอกสบายใจเชียหันซ้ายหันขวานะดูแล้วเอ๊ดูปลอดปลอดคน
ไม่มีใครอยู่ที่เคาน์เตอร์ซะด้วย ดูนะครับเอื้อมมือไปฟืบหยิบโทรศัพท์
มือถือเข้าไปเลย ยัดปุ๊บปั๊บแล้วก็ไป นะ เออเขาไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีกล้อง
วงจรปิดกันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ใส่หน้ากากอนามัยมาแต่ว่าเห็นอย่างนี้
โอ้โหใครก็จริงแล้วลักษณะท่าทางแบบนี้มันชัดไงใช่ไหมเป็นโดดเด่น
ลักษณะโดดเด่น ใช่ถ้าอยู่ในหมู่บ้าน ถ้าคุณเขียนมาสอนรู้จักคนนี้คุณ
ดิฉันจำได้อยู่แล้ว ใช่ อ๋อเลยใช่ไหม นี่ครับ แล้วโทรศัพท์
มือถือที่เอาของเขาไปเนี่ยสองหมื่นสามพันบาทนะฮะมูลค่านะครับ
นี่เป็นร้านรับส่งพัสดุปรายศนีย์ของเอกชนนะฮะ
ในตลาดนครทองตะบนคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คือพนักงานของที่ร้านเนี่ยเขาชาร์จโทรศัพท์
ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ตรงเนี้ยค่ะนะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็บุกเข้ามาแล้วก็เอาไปนะครับ
คนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์เป็นพนักงานร้านนะครับ
นางสาวเจนจิราฟั่นคำสายอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
นี่เป็นภาพตอนที่เดินเข้ามานะฮะ
แล้วก็จะเป็นภาพด้านในที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เจนจิราเนี่ยน้องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ธันวาคมนี่นะฮะน้องเจ้าของโทรศัพท์นะครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ก็ตามภาพเลยครับ
ผู้ชายคนนั้นนะครับบุกเข้ามาในร้านนะ
ออกมาจากร้านเกมข้างข้างเข้ามาถึงปุ๊บก็
เกาพุงเปิดเสื้อแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือบนเคาน์เตอร์ไป
เพราะว่าน้องเนี่ยเขาชาร์จแบตทิ้งเอาไว้นะครับ
คือตอนนั้นเนี่ย น้องบอกว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ย
น้องเดินไปซื้อข้าวที่อยู่ร้านใกล้ไปไม่ถึงสิบนาที
คนร้ายก็เข้ามาเอาไปทีแรกเนี่ยยังคิดว่าเอ๊ะ
หรือไปลืมโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่ไหนก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดของร้านดู
ก็เจอภาพตามนั้นเลยนะตอนนี้เอาหลักฐานไปให้สพบังปะอินช่วยตามตัวให้แล้วนะครับ
เพราะว่าโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายขโมยไปเนี่ย
เธอบอกว่าซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงนะฮะ
ราคาไม่ใช่ถูกนะครับสองหมื่นกว่าบาทครับ
ใครพบเห็นผู้ชายคนนี้นะครับบอกเขาด้วยว่าตอนนี้

ทางผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าก็ให้เหตุการณ์เนี้ย
นี่หลายมุมเลยฮะผู้ชายคนนี้ฮะ เห็นเลยค่ะขโมยเสร็จเดินไปไหนอะไรยังไง ไล่ตามจับไม่น่าจะยาก ใช่อ่า สองหมื่นสามพันบาทเนี่ยราคาโทรศัพท์มือถือของเขาคุณเอาไปเนี่ย อืม